เอาละฮะเมื่อวานนี้นะเป็นข่าวเศร้าจริง
เป็นข่าวที่พระเอกดังในอดีตนะครับคุณไพโรจน์ใจสิงห์ ครับ
เสียชีวิตแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ

เราก็เห็นเขาเราอาจจะโตหลายคนอาจจะโตมาพร้อมคุณอานั่นแหละ
อย่างที่เรารับรู้ข่าวมาตลอดสัก สองสาม ปีหลัง
ที่สุขภาพท่านเริ่มซุดลงซุดลงนะฮะ
ผมก็เรียกว่าวงการบันเทิงก็ช็อกนะฮะ
เมื่อคุณไพโรธใจสิงครับนักแสดงอาวุโส
เสียชีวิตอย่างสงบนะครับที่บ้านพักในวัยเจ็ดสิบแปดปีครับ
หลังรักษาอาการป่วยมานานหลายปีแล้วนะครับ
สำหรับอาภัยโรธเนี่ยนะฮะเกิดเมื่อวันที่สิบห้ากันยายน
ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกที่จังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็เคยเป็นครูนะฮะที่โรงเรียนสารวิทยา
เนี่ยนะฮะ เป็นคุณครูด้วย
ครูด้วยแล้วก็ยังเป็นคุณครูที่โรงเรียนอำนวยสินด้วยนะครับ
อ๋อเหรอเป็นท่านเป็นคุณครูสอนอะไรพี่

ใช่ใช่นะครับแล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกด้วยนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ รับบทเป็นพระเอกเลยนะครับ

เนี่ยนะครับคู่กับทางคุณวนิดาอมาตยกุล
นี่คืออาไพโรธ นะฮะ ไพโรจน์ชัยสิงห์นะฮะ
จากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี ห้าหก ครับแกก็ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ซีกซ้ายนะครับ
ก็มีโรคนั้นรุมเร้านะฮะไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีโรคหัวใจมีต่อมลูกหมากโต
หลังจากนั้นถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ

มีอาการปอดติดเชื้อมีเสมหะในลำคอ

ต้องทานอาหารเองเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ
ต้องให้อาหารเนี่ยทางสายยางผ่านจมูก

จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ

ส่วนผลงานการแสดงก็เรียกว่า

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่จนถึงปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะฮะ
หลังจากนั้นก็หันมารับบทตัวรองนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นพระเอกตัวร้ายบทพ่อบทตลก
ด้านผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะฮะ
คือตำนานสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

ผมเคยเล่นละครกับแกด้วยนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงทางพ่อรองกับอากรุงศรีวิไลหน่อยครับ ทราบข่าวรู้สึกไงบ้างคะคุณอา ช็อก เมื่อเช้าช็อก ช็อกเลยว่า เฮ้ย อะไร
มันไปได้ยังไงเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ย มันใกล้เราเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว
แต่เราก็คิดว่าที่เขาจากไปเนี่ย
เขาก็แม้แต่ทุมเองเขาก็ไปสบายกันหมด

ได้เจอครั้งสุดท้ายตอนไหนคะ
ได้เจอโรดสุดท้ายตอนที่ทุมเริ่มเริ่มเจ็บแล้วล่ะ
แต่ทุมยังไม่เข้าโรงพยาบาลโรคก็ไปที่บ้านตอนนั้น
ก็ไปนั่งกินข้าวกันเขาก็ไปหาทุมไปเยี่ยมทุม
เรายังเสียใจอยู่ว่าพอเขาเจ็บ
เราไม่มีโอกาสไปหาเขาเลย
เพราะช่วงที่โลดแย่ทุมก็แย่แล้วตอนนั้น
มันล่อแร่ล่อแร่ได้กันทั้งคู่ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ วันนี้มาบอกอะไรเพื่อนรักบ้างคะ

โรจน์ไม่เคยนินทาว่าร้ายใคร มีแต่

น้ำศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับของบรรดาคนใน
ครอบครัว รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงนะครับก็
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งนี้นะครับ ครับ
มีกำหนดสวดพระอภิธรรมนะครับในวันนี้จนถึง
กุมภาพันธ์ครับแล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับที่วัดลาดพร้าวนะฮะ
ตรงนี้เนอะ เราอาจจะหลายหลายคน นะฮะ
อาจจะโตมากับละครของที่เขาเขาเล่นมาตลอด
แล้วอาเล่นได้ทุกบทบาทนะ ใช่ผมเล่นละครกับอาเรื่อง
เรื่องสุดท้ายเลยของอาเนี่ยก็คือที่ผมเล่นด้วยนะ
เล่นด้วยกันเอ่อสะพ้ายไกลปืนเที่ยง อืม อืม นะครับ
ก็ เล่นเป็น แกเล่นเป็นพ่อของทางคุณเจนสุดาปานโต หล่อ มาก
แล้วผมต้องไปจีบคุณเจนสุดาแล้วก็เนี่ยก็ ทะเลาะกันกับ
พ่อของเจนสุดา พี่เจนสุดาท้องใช่ไหมคะ
พี่แอนทองผสมก็คือมาตาม มาตามแก้แค้นคืน ใช่ใช่ใช่
เพื่อจะเอาพี่หนุ่มเนี่ยไปแต่งงานแต่เข้าใจผิดว่าเป็นคุณชาคริส
โอ้โห นะครับ เออ ก็เนี่ยเล่นกับอาแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง
ตอนที่อาเจ็บหนักผมก็แวะไปเยี่ยม ตอนนั้นแกยังจำได้นะ ครับ
ยังคุยยังจำได้แต่แกก็แบบ คือสภาพร่างกายเนี่ยทรุดโทรมไปเยอะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เยี่ยมแกเลย หลายปีมาก
ไหร่อะพี่หนุ่ม โอ้โห เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด

แล้วก็มีคุณอาเขาขายเครื่องสังขพันธ์ด้วย